ครับไทยรัฐทีวีเราตามเรื่องนี้ให้ฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ร้านนวดแผนโบราณแห่งหนึ่ง
แถวถนนราชพฤกษ์ท้องที่สอนอภาษีเจริญค่ะแล้วมันไปเกี่ยวข้องกับคนดังนะ
ที่เห็นคนเยอะเยอะเนี่ยก็คือเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
วัยรุ่นสองกลุ่มชายชะกันสองกลุ่มเขานัดเจอกันเพื่อที่จะเคลียร์กัน
แล้วก็จะต่อยกันจะชกต่อยกันอ้างว่าจะตัวต่อตัว
ไปไปมามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสสองคน ค่ะ
แล้วคนในกลุ่มนี้ที่เขาเป็นผู้เสียหายเป็นญาติของคนถูกยิง
บอกว่าที่วงแดงนั่นแหละเสียโป้อานนท์นี่แหละเป็นคนยิง
หลังเกิดเหตุก็หายตัวไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยหลังจากเกิดเรื่องทางสอนอภาษีเจริญก็มานะครับ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนนะฮะสี่ทุ่มครึ่งตำรวจสนภาษีเจริญมาตรวจสอบร้านที่เกิดเหตุนะครับ
ที่ถนนราชพฤกษ์นะฮะเขตบางว่า
แขวงบางว่าเขตภาษีเจริญกรุงเทพ
พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่มีคนถูกยิงเจ็บสาหัสไปสองเนี่ย
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งนะฮะชื่อเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าจี้พรานกนี่ครับ
ได้โพสต์ภาพกลุ่มวัยรุ่น
แล้วก็ชายชะกันสองกลุ่มนัดชกต่อยกันหน้าร้านนวดดังกล่าว

แล้วบอกว่าฝ่ายของเธอเนี่ย
ถูกเสียโป้หรือว่านายอภิรักษ์ชัดอานนท์อายุยี่สิบแปดปี
ยิงใส่จนบาดเจ็บสองคนนี่เสียโป้
โผล่หน้าออกมาจากร้านแบบนี้ นะฮะ ค่ะ
กระสุนเข้าที่ลำคอกับสะโพกนะฮะที่เจ็บไปสองคนนะครับ
ผู้ชายเสื้อขาวชะโงกหน้ามาจากตรงเนี้ย

ใกล้กับกลุ่มวัยรุ่นกับชายชะกันที่ยืนลุมกันอยู่เนี่ย
เขาบอกว่าเสียโป้นี่แหละใช้ปืนยิงใส่กลุ่มพวกเขา
จนบาดเจ็บ แล้วก็ขับรถหนีหายไป นี่ฮะ
สาวคนนี้โพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วตรงนี้มันมีกล้องวงจรปิดอยู่เธอบอกเห็นไหม
ถ้าดูจากภาพอาคารของร้านที่เสียโป้ยืนอยู่เนี่ย
กล้องวงจรปิดยังไงจับภาพมาต้องเห็นนะครับ
เพราะว่าคนที่ถูกยิงสองคนเนี่ยตอนนี้อาการหนักคือสาหัสอยู่โรงพยาบาลสิริราช
แต่ว่าเขาก็ไปแจ้งความกันไว้แล้วที่สอนอภาษีเจริญ
แต่พอตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเอ้า กล้องวงจรปิด
ที่เห็นมีอยู่รอบอาคารร้านนวดเลยอะนะรอบตึกเลยอะ
บางตัวถูกถอดออกไป บางตัว ภาพถูกลบไปแล้ว ค่ะ
ก็เลยต้องโพสต์ผ่านสื่อโซเชียลบอกขอความเป็นธรรมให้กับคนเจ็บหน่อยคดีนี้
ค่ะ เรื่องนี้เราตรวจสอบให้ค่ะ ผู้ชายเสื้อสีขาวตามภาพใช่เสียโป้หรือเปล่า
โป้เป็นคนยิงจริงหรือเปล่าคือเช้าวันนี้นะคะ
พลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมตำรวจที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเก็บปลอกกระสุนที่เจอในที่เกิดเหตุค่ะ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสิบสี่ปลอกนะคะปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดสี่ปลอก
และกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงเป็นกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองอีกหนึ่งนัด
พลตำรวจเอกสุชาติบอกว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจกล้องวงจรปิดรวบรวมหลักฐานเพิ่ม
คนเจ็บทั้งสองรายก็คือนายนัทธพงศ์คล่องบัญชีคนนี้ถูกยิงเข้าที่ก้นนะคะ
และนายจำเรียงตะโบ๊ะถูกยิงเข้าที่คอทะลุปาก
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำคนเจ็บเพราะคนเจ็บยังอยู่ระหว่างการรักษาตัว
ทีนี้ค่ะก็ต้องเรียกเสียโป้และน้องชายมาสอบปากคำถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
รวมไปถึงพี่สาวคนเจ็บที่ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะก็ต้องเรียกมาคุยด้วยนะคะ
เพราะว่าได้มีการโพสต์เอาไว้อ้างว่าเสียโป้เป็นมือลั่นไก่
ยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายถ้าใครผิดก็จะต้องถูกดำเนินคดีแน่นอน
แม้ว่าบุคคลนั้นจะเป็นผู้มีอิทธิพลขนาดไหนก็ตาม
เริ่มจากข้างนอกแล้วก็นัดมาที่จะ ชกต่อยกันในเบื้องต้นที่ที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
แต่ยังไม่ทันได้ชกต่อยก็มีเกิดเหตุ มีคนใช้อาวุธปืนยิงใส่ในกลุ่มคนที่ จะมาทะเลาะวิวาทกัน
ยังไม่มีพยานหลักฐานนะครับว่า ยืนยันได้ว่าเสียโป้เป็นผู้ลงมือหรือเปล่า
เพียงแต่ว่า น่าเชื่อได้ว่าอยู่ในที่เกิดเหตุจากคำบอกเล่าของพยาน
บอกว่ากล้องวงจรปิดของร้านนวดเหมือนกับถูกทำลายไปแล้วลบภาพไปแล้วเนี่ยนะคะ
ทางตำรวจบอกไม่จริงนะคะครับได้ให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง
ไปเก็บเซิร์ฟเวอร์มาหนึ่งตัวกล้องวงจรปิดอีกสิบหกตัวค่ะ
แล้วก็นำไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ตำรวจต้องขยายผลต่อนะฮะ คือในภาพเนี่ยทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่า ค่ะ
โป้แน่ก็ดูคล้ายเสียโป้ก็อาจจะใช่เสียโป้
แต่จะไปบอกว่าเขายิงหรือไม่ยิงเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบขยายผลก่อน
ใช่ค่ะ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรามาที่ร้านที่เกิดเหตุตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับร้านนวดแผนไทยสรีซาวน่าแอนด์สปา
วันนี้ปิดหนึ่งวันนะฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าเราตรวจสอบโดยรอบแล้วเนี่ยพบว่าที่นี่มีกล้องวงจรปิด
แทบทุกมุมของร้านนะครับถ้านับจำนวนแบบจุดที่อยู่ด้านนอกอาคารนะฮะ
ที่เราไปเดินไล่ดูนับจำนวนเนี่ยมีทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ
เจอที่ป้ายทางเข้าเนี่ยสามตัวนะฮะวิถีของกล้องหันไปทางถนนราชพฤกษ์
ทางเข้าร้านแล้วก็หันเข้าอาคารด้วยนะฮะถัดจากป้ายทางเข้าร้านมีกล้องวงจรปิด
ลานจอดรถอีกสามตัวนะฮะวิถีของกล้องที่มองไปเนี่ย
หันมาทางด้านหน้าอาคารนะครับแล้วก็ช่องจอดรถริมถนน
อีกตัวหนึ่งหันออกถนนราชพฤกษ์นี่นะครับ
มีกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ที่อาคารเก็บของนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ
อาคารเก็บของอยู่ขวาสุดถ้ามองจากถนนเนี่ยเข้าไปนะฮะ
ตามที่เราวงเอาไว้ให้นะครับตรงนี้ก็มีกล้อง
ที่อาคารหลักมีกล้องวงจรปิดอีกสามตัวนะครับซึ่งหันออกนอกอาคารทั้งหมด
ส่วนจุดที่สองกลุ่มเมื่อคืนนี้นัดมาเจอกันจะต่อยกันจะเคลียร์กันเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้นจนเจ็บไปสองคนเนี่ยอยู่ที่บริเวณปีกอาคารฝั่งซ้าย
ด้านติดกับถนนราชพฤกษ์จุดนี้ถามว่ามีกล้องวงจรปิดไหม
มีนะฮะมีอยู่ที่มุมอาคารสองฝั่งนะครับฝั่งหนึ่งมีหนึ่งตัว
อีกฝั่งหนึ่งมีสองตัวนะฮะ แต่ถ้าถามว่าจุดอื่นอื่นแล้วหันหน้าไปทางนี้เนี่ย
มีไหมก็มีค่ะนะครับซึ่งตำรวจยืนยันว่าเก็บไปหมดแล้วใช่ค่ะนะฮะ
มาจากหน้าต่างของร้านนวด ภาพนี้ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานหนึ่งนะฮะ
ที่ทางเจ้าทุกข์เนี่ยเขาบอกว่ายืนยันได้ว่าเสียโป้นี่แหละ
เป็นคนยิงแล้วก็อยู่ที่ร้านส่วนจะเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอย่างไร
ต้องรอให้เจ้าตัวเขามาชี้แจงนะฮะเราก็พยายามติดต่อหาตัวเขาอยู่ในตอนนี้นะครับ
ตำรวจก็พยายามติดต่ออยู่นะครับเพราะตำรวจบอกว่าก็ยังฟันทงไม่ได้
ใช่ค่ะก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำว่าใช่หรือไม่ใช่เกี่ยวหรือไม่เกี่ยว
ก็มีภาพภาพนี้นี่แหละใช่ไหมที่มีคนเอาไปโพสต์นะครับ
ไฟล์ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับเราคุยกับคนที่อยู่ที่ร้านนะครับ
ทุกคนยืนยันตรงกันว่าตำรวจชุดสืบสวนมาถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของร้านไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนเกิดเหตุแล้วนะครับ
ไม่มีใครในร้านเลยนะฮะแม้กระทั่งเจ้าของร้าน
จะได้เปิดได้ดูได้ตรวจสอบภาพก่อนตำรวจเนี่ยมาถึงปุ๊บ
เอาไปเป็นหลักฐานก่อนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะฮะ
ขอให้ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยที่อยากจะให้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มั่นใจได้ว่าเจ้าของร้านหรือว่าทางร้านไม่มีใครช่วยไม่มีใครลบภาพแน่นอน
คนในร้านยังบอกในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเมื่อคืนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะพนักงานที่ร้านจะทำงานเป็นสองผลัดผลัดหนึ่งก็คือกลางวัน
อีกผลัดหนึ่งก็คือกลางคืนนะฮะวันนี้ร้านปิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เราไปสำรวจพื้นที่นะฮะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปก็เจอกับพนักงานกะกลางวันนะครับ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าเมื่อคืนนี้ช่วงกลางคืนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ชาวบ้านที่อยู่แถวแถวนี้นะครับ ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้นะที่เราไปคุยด้วยนะประมาณสี่ทุ่มครึ่งเนี่ย
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียไปคุยกับผู้ที่อยู่แถวนี้บอกสี่ทุ่มครึ่งก็กำลังนอนแล้ว
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตอนนั้นเนี่ยได้ยินแบบมากกว่าสิบนัดอะ ค่ะ
ได้ยินเป็นชุดชุดอะโมปังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืนยังคิดว่าเป็นเสียงจุดประทัด
กระทั่งเช้าเนี่ยถึงมารู้เรื่องว่าเอ้ามีเหตุยิงกัน
เพราะเห็นว่ามีตำรวจกับมีนักข่าวเนี่ยมาเต็มไปหมดที่หน้าร้านนวด
ส่วนเสียโป้หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มาใช้บริการร้านนวด
ชาวบ้านที่เราไปคุยด้วยบอกว่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าไม่เคยสังเกตเห็น
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาใช้บริการเขาก็ขับรถไปจอดด้านในร้าน
ค่ะ พอใช้บริการเสร็จเขาก็ขับรถออกไป
ไม่เคยมีใครเดินผ่านมาแถวบ้านหรือว่าร้านค้าของชาวบ้านแถวนี้
ก็เลยไม่รู้จักเหมือนกันว่าใครเป็นใคร
นึกว่ายังไม่ลอยกระทงกันมาจุดเลย นึกในใจแบบนี้นะ
เสียงทะเลาะกันได้ยินไหม ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงปืน
ไล่นัดอยู่ แบบมันรัวๆแล้วก็สุดท้ายปุ้งแล้วก็สุดท้ายอะ
นี่ฮะป้ายังคิดว่าจุดประทัดลอยกระทงบอกว่ามาเร็วเหลือเกิน
ไม่ใช่นะครับยิงกันนะฮะเจ็บไปสองนะครับ
เราได้คุยกับเจ้าของร้านนวดแห่งนี้นะครับที่เกิดเหตุนะฮะ
ร้านนวดแผนไทยสุรีซาวน่าแอนด์สปานะครับนี่ครับ
นายโกศลเกรียงธนาศักดิ์นะครับ นายโกศลบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
เขาไม่ได้อยู่ที่ร้านตอนเกิดเหตุก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนก่อเหตุใครเป็นคนเจ็บ
แต่จากข่าวที่ปรากฏออกมาก็คือกลุ่มของเสียโป้กับคู่อริที่ยิงกันเนี่ยนะ
นายโกศลยืนยันว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยล้วนแต่เป็นลูกค้าขาประจำที่ร้านของเขา

แล้วทั้งสองกลุ่มความจริงก็เป็นเพื่อนรักกันนะ ไม่ได้เป็นคู่อริอะไรกันมาก่อน
เมื่อวานเนี่ยก่อนเกิดเหตุนะนะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาขัดคอกันนะ
จะขัดคอกันระหว่างเดินทางกลับหรือว่าไปก่อเหตุตอนไหนอะไรยังไง
เขาก็ไม่รู้รู้แต่ว่าอยู่ดีเนี่ยมาทะเลาะกันหน้าร้านเขา

เพราะฉะนั้นเจ้าของร้านบอกว่าไม่ขอพูดว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ
ทั้งกลุ่มเสียโป้แล้วก็กลุ่มที่บาดเจ็บ เป็นลูกค้าขาประจำของที่นี่
แล้วร้านปิดแล้วตอนที่เขามีเรื่องกันประมาณ เขามีเรื่องกันเนี่ยประมาณสี่ทุ่มยี่สิบกว่า
กับสี่ทุ่มสามสิบ ร้านผมเนี่ยสี่ทุ่มก็ปิดแล้ว
คือทีแรกเลยนะผมก็เห็นมันมาเนี่ยไอ้โป้งเนี่ยมันมาตั้งแต่เย็นแล้ว
ก็ไม่มีอะไรมันก็มาปกติของมันไอ้เด็กทั้งสองคนเนี่ย
คือเราเห็นอยู่ตลอดเวลาว่ามันจูบปากกันเนี่ย
มันเจอกันมันก็คุยกัน อ่าสนุก เป็นผู้ชายกับผู้ชาย
แต่พอเด็กโทรไปอีกครั้งนึงเนี่ยหลังจากเลิกแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่พนักงานก็กลับไปแล้วสี่ทุ่มเนี่ย
มันก็จะเหลือคนที่แบบกำลังใส่เสื้อผ้า
ซาวน่าที่จะออกอะไรอย่างเงี้ยเด็กมันบอกเฮ้ยพี่หน้าทางแม่งมันจะมีเรื่องกันนะคนมันเยอะเกิน
เหมือนกับเด็กมันทยอยกันมานึกภาพออกไหม
ทยอยกันมาไอ้เด็กชุดหลังนะ
ที่ทยอยกันมาเราไม่รู้ว่าเป็นใครแล้ว

พอผมดูปุ๊บผมก็รีบบึงรถจากสายหนึ่งมา
มาถึงก็คือไม่มีวงให้ดูแล้วพร้อมกับตำรวจเลย
ไอ้เด็กคนที่ผมถามเนี่ยมันชื่อไอ้ตัวเล็ก
ผมบอกให้ตัวเล็กมึงมึงมายังไง
มันก็เงียบผมบอกไม่ใช่อย่าบอกนะว่ามึงมีเรื่องไก่โป้
ใช่ป่ะ มันก็บอกว่า
ไม่มีครับเฮียผมมาดูบอกให้เอาจริง
เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็ไม่ได้พูดอะไรมันก็ยกมือไหว้ผม
ว่าอาผมขอโทษนะที่มาทะเลาะกันตรงหน้านี้

ไม่ได้ทะเลาะคือเกิดแล้วเกิดเลย

แล้วตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยผมไม่มีผมไม่มีเจ้าหน้าที่จะสอบถาม

เขายิงสิไม่อย่างนั้นเขาจะเก็บปอกกระสุนกันได้เหรอ
แต่เราไม่รู้ว่าใครต่างคนต่างยิงกันยังไงเราไม่รู้
ทีนี้ค่ะมาดูทางฝากฝั่งของคนเจ็บนะคะ
คนเจ็บทั้งคู่ยังอาการสาหัสนะคะ
คนเจ็บสองคนค่ะคือนายจำเรียงตะโบ๊ะหรือโบ๊ะอายุยี่สิบนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ปากทะลุคอหนึ่งนัด
นายนัทพงศ์คล่องบัญชีหรือโจมอายุ
ถูกยิงเข้าที่สะโพกหนึ่งนัด
ทีมข่าวได้คุยกับพี่สาวของในโบ๊ะหนึ่งในคนเจ็บนะคะ
นางสาวนัดดาคล่องบัญชีอายุยี่สิบหกหรือเนี่ยค่ะจี้พรานนกเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งระหว่างสองกลุ่ม
เกี่ยวกับการเช่าพระเครื่อง
ก่อนเกิดเหตุค่ะในตั้งอิทธิพลคือแฟนนุ่มของเธอเนี่ยนะคะ
มีเรื่องทะเลาะกับเสียบุ๊กลูกน้องของเสียโป้ เกี่ยวกับการเช่าพระเครื่อง ครับ
ท้าทายชกต่อยกันมาแล้วค่ะแล้วก็เคยท้าทายจะชกกันเนี่ยหลายรอบมาก
คืนที่ผ่านมาเสียโป้โทรศัพท์ไปหาในตั้งแฟนหนุ่มของเธอ
นัดให้มาต่อยกับเสียบุ๊กที่หน้าร้านนวดก็คือตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
ที่นัดออกมาเนี่ยนะบอกว่ามา มาเคลียร์กันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัว
ตัวต่อตัวนะ มาเคลียร์กันแบบตัวต่อตัวไม่ต้องกังวลเป็นพื้นที่ของเสียโป้เอง
ในตั้งพร้อมกับผู้บาดเจ็บและเพื่อนเพื่อนยี่สิบคนครับ
ไปตามที่เสียโป้นัดค่ะเพราะเข้าใจว่าชกต่อยกันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัวเนี่ย
มันคงไม่ตัวต่อตัวฝ่ายตรงกันข้ามก็มายี่สิบคนจริงจริงครับ
ฝ่ายเขาก็ยี่สิบฝ่ายตรงกันข้ามก็ยี่สิบก็อย่างที่เห็นในภาพหลายคนมากนะคะ
ตอนที่ถอดเสื้อเพื่อจะต่อยกันเนี่ยนะเสียโป้ยืนชะโงกออกมานอกหน้าต่าง
แล้วตะโกนขึ้นมาว่าถ้าใครถ่ายภาพถ่ายคลิปวิดีโอจะยิงให้ตาย
โป้กับพวกอีกสองคนชักปืนออกมาค่ะแล้วก็ยิงใส่นายจำเรียงและนายนัทพงศ์ฝ่ายของเธอค่ะ
ฝ่ายของแฟนเธอจนได้รับบาดเจ็บเสียโป้กับพวกก็รีบขึ้นรถหลบหนีไปเลยนะคะ
ยืนยันว่าเห็นเสียโป้จริงเห็นว่าเสียโป้เป็นคนยิงจริง
ยิงมาจากหน้าต่างบานเลื่อนชั้นสองเธอมองว่ากลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยโพสต์ในโลกโซเชียลแต่ว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ฝ่ายตรงกันข้ามพยายามที่จะขอเจรจานะคะ บอกว่าจะยอมจ่ายเงินถึงห้าแสนเลยนะ
ครับจบเรื่องได้ไหมเดี๋ยวให้ห้าแสนแบบเนี้ยค่ะ
น้องเสียบุ๊กอะ ไปที่วัดไปประมูลพระวันก่อนหน้านั้น
ไปเจอน้องหนู แล้วก็เป่าประกาศว่าเฮ้ยอย่าให้กูเจอผัวมึงนะ
อะไรอย่างเงี้ยกูเจอกูเอาแน่อะไรอย่างเงี้
น้องมาเลยกลับมาฟ้องว่าเฮ้ยกูไปทำอะไรให้มึงวะ
ประมาณเนี้ยค่ะหนูก็เลยให้แฟนหนูโทรไปเลยว่าเฮ้ย
ถ้าเกิดไม่พอใจอะไรกันเราต่อยกันเลย
ต่อยกันแบบศักดิ์ศรีลูกผู้ชายต่อยแล้วจบนะ
อย่ามีอะไรนะแค่นั้นเองนัดเชียบน้องเสียโป้คือนัดไปต่อยกันค่ะ
นัดไปต่อยกันใช่ไหมคะให้มาเลยเนี่ยสลี ที่ของพี่เอง
ไม่มีอะไรปล่อยกันลูกผู้ชายค่ะหนูก็โอเค
ไปต่อยกันแบบศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแต่พอไปถึงปุ๊บ
คุยไม่ถึงห้านาทีเลยค่ะเขายิงเลยค่ะ
ที่เขานัดต่อยกันเนี่ย ว่ากันว่าคือคู่นี้เดี๋ยวดูภาพนะฮะ
ภาพที่เขาเห็นช่วงที่ยืนประจันหน้ากันอยู่หลายคน
จะมีผู้ชายเสื้อแดงคนหนึ่งกับถอดเสื้ออีกคนนึงเนี่ยฮะ
ว่ากันว่าคือสองคู่นี้ คือคู่นี้สองคนนี้นัดต่อยกันนะครับ ค่ะ
แต่ไปไปมาก็อย่างที่เขาเล่าก็คือเอ้ากระสุนปืนมายังไง
อืมยิงใส่ซะอย่างนั้นนะครับขณะที่แฟนสาวของนายนัทธพงศ์หรือโจมนะฮะ
หนึ่งในคนเจ็บนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
โป้เนี่ยรับปากจะเป็นคนกลางจะช่วยเคลียร์ปัญหาให้
แต่ระหว่างที่คู่ขัดแย้งกำลังจะเคลียร์กันอยู่เสียโป้ใช้อาวุธปืนยิงใส่ทันที
กระสุนถูกแฟนของเธอที่ไปสังเกตการณ์จนบาดเจ็บอันนี้เขาอ้างอย่างนี้นะ
แฟนสาวของคนเจ็บนะค่ะเดี๋ยวให้ฟังอีกทีนึง
แต่ว่าตอนนี้ เสียโป้อานนท์ อยู่ในสายกับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกับเสียโป้สดสดนะคะ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต่ออีกที
ทางรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราเสียโป้อยู่ในสายแล้วนะคะ
สวัสดีครับเสียโป้ครับ สวัสดีครับ เสียโป้ อ่าเสียโป้ได้เห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมฮะ
ก็เห็นแล้วครับแต่ก็ให้เขาพูดไปให้ให้เขาพูดไปเพราะเพราะเราก็เก็บหลักฐานอย่างเดียว
ครับ เอาเอาอย่างนี้ก่อนภาพตรงเนี้ยภาพที่เขาวงกลมแดงแล้วบอกว่าเสียโป้เนี่ย ค่ะ
ออกมาชะโงกดูตรงหน้าต่างของร้านของอาคารเนี่ยนี่คือเสียโป้ใช่ไหม
อยกันกับน้องชายผมผมก็ยืนดูตรงนั้นปุ๊บ
ไปชุลมุนมาเนี่ยผมจำจำหน้าได้แค่สี่คน
คนคือลูกน้องของผู้มีอิทธิพล

จำที่เคยทะเลาะกับผม

ชักปืนขึ้นมายิงใส่ผมผมหลบผมหลบวิ่งวิ่ง

ชักปืนเข้ายิงใส่ผมปุ๊บผมมุดลงมา
ผมก็วิ่งหนีเลยแล้วเหตุการณ์ก็ได้ยินเสียงปืนประมาณหกเจ็ดสิบนัด ผมก็ ไม่รู้แล้วค่ะ หกเจ็ดสิบ

ตุการณ์มันเป็นยังไงต่อไป ค่ะ

มากเยอะมากวัยรุ่นตรงนั้นมีประมาณสามเกือบสามร้อยคนนะครับ

โป้แล้วแล้วเสียโป้เกี่ยวอะไรกับกลุ่มผู้ชายที่ไปยืนออกันอยู่หน้าร้านนวดบ้างไหม
เพราะว่าพี่สาวของคนเจ็บบอกว่า

คือสังคมเนี่ยมองผมว่าผมเป็นมาเฟียเป็นนักเลงเป็นอะไร
ผมเนี่ยขาดจากตรงนี้มานานแล้ว
ก็คือคนจะหาว่าผมทำผิดไม่ติดคุก

แต่ละครั้งที่ผมทำทำอะไรเนี่ยไลฟ์สดเล่นการพนันอย่างเงี้ย
มันก็เป็นของเก่าที่เขาเอามาสตรีมใหม่
จนแบบว่าจะหาเรื่องจะทำให้ผมแบบว่าดูไม่ดีดูดูดูเลวร้ายในสายตา
เพราะมันบทผู้ร้ายมันของผมอยู่แล้ว

ค่ะแต่เขาบอกว่าเสียโป้อะ
โป้เขาบอกว่าเสียโป้โทรไปนัดในตั้งให้ไปต่อยกับเสียโบ้
มีหลักฐานว่าเขาโทรเข้าเฟซบุ๊คผมจริง
ผมไม่ได้อีกแล้วผมมีหลักฐานทุกอย่างที่ผมไม่ออกมาพูดเพราะผมขี้เกียจจะพูดเพราะประชาชนในโลกโซเชียลมันมีเรื่องการเมืองคือเสื้อเหลืองสามนิ้วเพราะผมอยู่ฝั่งพระมหากษัตริย์ฝั่งสามนิ้วก็ต้องโจมตีผม ไอ โอ ผมอยู่แล้วผมก็เลยไม่ออก

แล้วเสียโป้ก็ชะโงกหน้ามาดูตามภาพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ

ขอให้ตำรวจเนี่ยขอให้ผมเชื่อว่าท่านผู้
การตำรวจแห่งชาติท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขแล้วก็

ที่เกิดเหตุหมดอยู่แล้ว วิธี
กระสุนผมอยากให้ตรวจวิถีกระสุนทุกอย่างเพราะเมื่อ
น้องชายผมกับผมเนี่ยเข้าไปในสอนอขอตรวจเขม่าวดินปืน ซึ่งแจ้งความ
ไว้ตำรวจเขาบอกไม่ต้องตรวจกลับบ้านได้เลย

พอออกมาดูปุ๊บเนี่ยเห็นคนเยอะแยะไปหมดแล้วมี
เสียงปืนดังขึ้นประมาณหกสิบนัดเนี่ย
เสียโป้เสียโป้ยิงยิงใส่เขาไหม
เขาบอกว่าเสียโป้ยิงยิงออกมาด้วยแล้วก็เขาเจ็บไปสองคนเนี่ย
ก็ถึงบอกว่าผมผมพูดไปผมพูดไปคนก็ไม่เชื่อถ้าให้ตรวจวิถีกระสุนว่าใครยิงมา เอาแล้ว

เนี่ยนะเสียโป้ไม่เกี่ยวเนี่ยตำรวจบอกว่าอยากจะคุย

ค่ะแล้ววันแรกได้คุยกับตำรวจว่ายังไงบ้างคะ

วันแรกที่ได้เข้าไปคุยกับตำรวจเสียโป้บอกคุยกับตำรวจแล้วใช่ไหมคะ

ขอบคุณมากครับพี่พี่จะตอบอะไรผมตอบมาได้เลย

จะอะไรจะตรวจอะไรผมตรวจผมพร้อมให้ตรวจ
แล้วน้องชายผมเป็นคนไปแจ้งความคนแรกเลย

ไปถามไปถามดูที่สอนอภาษีได้
ดงว่าเสียโป้ยืนยันใช่ไหมฮะยืนยันกับเราว่าเสียโป้ไม่ได้ยิงออกไปเลยใช่ไหมครับ

จะให้ผมออกไปตอนตอนไหนตอนไหน
ก็ได้แต่ว่าตอนผมว่าต้องระวังตัวเพราะตอนนี้คนก็
จ้องกินผมหลายคนเหมือนกันใช่ไหม
ผมก็ต้องออกไปแบบที่ระวังระวัง
โป้ขอยืนยันชัดอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อคืนไม่ได้ยิงอะไรสวนออกไปเลยใช่ไหมฮะ

คือเหตุการณ์มันชุนละมุนผมไม่รู้หรอกแต่ตัวผมมันหลบมุดไปแล้ว
ใครยิงกันผมไม่รู้ ผมรู้แค่นี้ว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้แน่นอน
ตกลงเสียโป้ได้ยิงออกไปหรือเปล่าหรือไม่ได้ยิง
ตกลงเสียโป้ได้ยิงปืนสวนออกไป

แล้วหลังเกิดเหตุเสียโป้บอกว่าไปชี้แจงกับตำรวจ
เนี่ยคือไปที่สอนอเหรอฮะหรือว่าไปที่ไหนอะไรยังไง

หนีไปชายแดนออกนอกประเทศอะไรไปแล้ว

กับตำรวจ แต่ที่ผมไม่ให้ข่าวว่าผมผมมันมันมันคือ
มันคือพยานหลักฐานที่ทุกอย่างที่ที่ที่ที่เราต้องเก็บหลักฐานให้เขาพูดออกมาให้หมดว่าเขาจะทำอะไรเรา
ก็เก็บพยานหลักฐานธรรมดาปุ๊บเราก็เราก็ให้ทนายดำเนินคดีเขาแล้วว่า
อย่างผมที่เขาอ้างมาเนี่ย คนชื่อคอควายเนี่ยเคนเซนโพสต์รูปภาพมาเลยเขาก็

ฝ่ายของเสียโป้เนี่ยพยายามจะไปเจรจาจ่ายเงินห้าแสน

ครับ ก็คือหลัง ให้ดู มันมันพยานหลักฐานทุกอย่างทุกอย่างมันอยู่ที่พยานหลักฐานคำพูดคนเราโกหกได้ทุกอย่าง ครับ ค่ะ

หลังเกิดเหตุเนี่ยเสียโป้บอกกับเราว่า
ทางฝั่งนั้นนั่นแหละเป็นคนติดต่อมาหาเสียโป้
เพื่อจะเรียกเงินจากเสียโป้ไม่งั้นจะกล่าวหาพาดพิงประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม ค่ะ ทำไมเขา
ทำไมเขาต้องไปทำอะไร ขออีกนิดนึงคือไอ้ไอ้ตอนเกิดเหตุเสร็จแล้วเนี่ย มันมี ลูกผู้มีพ่อของผู้มีอิทธิพลคนนั้นน่ะโทร ไปเคลียร์กับพี่สันทนาประยูรรัตน์ให้เคลียร์กับผมว่าให้จบคดีนี้ ครับ คืออันนี้ก็ไปคุยกับพี่สันทนาว่ามันเป็นยังไง อืม คืออย่างนี้ค่ะ
ถ้าเสียโป้บอกว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ยิงเนี่ยเสียโป้พอเห็นไหมว่ารักษณะการเกิดเหตุมันเป็นยังไงบ้าง
ใครเป็นคนยิงหรือยังไง ผมผมเนี่ยผมไม่รู้ว่าคนยิงคือใครนะครับ
ผมเห็นคนที่ วิ่งเข้ามาหาผมเนี่ยคนหนึ่ง มี ค่ะ อืม

อาวุธปืนที่ผมเห็นจากที่เขาเล็งมาหาผมนะ น่าจะเป็น ลูกซองอืม ทำไมตอน ทำไมตอนนั้นเขาต้อง

อันนี้ผมไม่เข้าใจอะเพราะคือว่าถ้าจับผมได้เนี่ยเขา

ชั้นอีกแบบหนึ่งแต่ซึ่งตัวผมเนี่ยมีธุรกิจส่วนตัวที่ไม่ต้องมายุ่งกับ
เรื่องพวกไร้สาระอย่างนี้แล้วไง ค่ะ คือคือ
ในที่ของผม ซารีซาว น่า ผมอยู่ในที่ของผมผมผมอยู่ในที่ที่ผมซาวน่าทุกวัน เป็นพี่พี่เชื่อว่านัดนัดมาต่อยแล้วเขาจะจะมาจะมาจะผมเป็นคนนัดเขาจะกล้ามาพี่เชื่อ พี่เชื่อไหมพี่พี่ไม่พกปืนมาไม่ไม่ไม่อะไรอะพี่ต้อง ครับ อ่าอืม
คือเสียโป้กำลังจะบอกว่าเขาเขานัดมาอะไรกันก็ไม่รู้ล่ะ
จะต่อยจะเตยอะไรกันแต่พอเสียโป้โผล่หน้ามา ยิงใส่เสียโป้เลยอย่างเงี้ยเหรอ

กลุ่มลูกน้องของเสียโป้นี่เยอะเลยตั้งหลายสิบคนอะมีลูกน้อง
มีอะไรอยู่กับเสียโป้เยอะไหมคะ คือทั้ง ทั้งทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่าวันนั้นต้องมีสองร้อยกว่าคนขึ้นไปที่รวมฝั่งนู้นกับฝั่งฝั่งของเจ้าน้องชายผมเนี่ย มันต้องมี อืม
คน แล้วเสียงปืนเนี่ยยังไงไม่ต่ำกว่าห้าสิบนัดแน่นอนเพราะผมเนี่ยบอกอยู่หมอบวิ่งหนีไปเนี่ยผมได้ยิน อืม
ทำไมเขาต้องมานัดเจออะไรกันตรงนั้นเสียโป้
เขานัดกันที่ไหนก่อนสนามบอลอะไรไม่รู้ เขานัดกันสนามบอลก่อนแล้วจังหวะน้องชายผมไปก็เจอตำรวจไล่กลับมาค้นอาวุธอะไรเรียบร้อยไม่มีอาวุธ อืม อืม แล้วพออยู่ที่ไปโผล่ที่ตาลีผมก็ยังงงเพราะผมไม่ได้อยู่ในตรงนั้นไง ผมอยู่ในตาลีไง ค่ะ
แหละก็คือเป็นส่วนของน้องชายใช่ไหมไม่ใช่ตัวเสียโป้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
โป้ทีนี้ในส่วนของคดีเนี่ยเสียโป้เอายังไงต่อ
คดีก็ตามกฎหมายเลยครับเพราะผมขอให้ตำรวจเนี่ยตรวจวิถีกระสุนทุกอย่าง
ทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าเขากลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมไง
โป้จะแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ผมบริสุทธิ์ใจคือตำรวจเรียกผมไปผมพร้อมไปพบทุกอย่าง ใช่ไหม ค่ะ
บอกว่าตำรวจเจอกลุ่มเสี่ยโป้พวกเขาเนี่ย มาถึงถิ่นบุกรุกบุกมาเลย
มันต้องดูที่ตรงนี้ด้วยพี่ใช่ไหม อยู่ในของผม ค่ะ

ไปเจอเสียโป้ไปนู่นไปนี่
คนจะขอถ่ายรูปเสียโป้ก็หลบไม่ยอมให้ถ่ายเหมือนจะหนี

ให้ตำรวจไปเช็คว่าผมอยู่ที่ไหนผมอยู่แถวบ้านผมบ้านผมมีสามหลัง
ผมก็อยู่ในบ้านผม

ผมอยู่ในบ้านเลยผมไม่ต้องอยู่กรุงเทพผมกล้าพูดเลยเสือผมอยู่ในบ้าน แต่ที่ผมไม่ออกไปเพราะ ค่ะ

ดีไงเข้าใจไหมแล้วพอ พร้อมได้พยานหลักครับ

กฎหมายนี่พลาดไม่ได้เลยนะใช่ไหมครับ

เขาคนชี้มูลอะไร ครับ มันมันมันก็

อยู่ในบ้านที่ใกล้ใกล้ร้านเนี่ยเหรอใช่ไหม ใช่ไหมฮะ

เงินผมสิบล้าน มีการโทรมาว่าเขาเขา
ในข่าวว่าเขาผมโทรเข้าหาเขาใช่ไหม
ค่ะ แต่ผมเนี่ยมีแชท
เขาโดยตรงคนที่ชื่อเอ่อตั้งตั้งอะไรอะแต่ที่พันนกเลยผมแต่เขาโดยตรงที่โทรเข้าหาผม ครับ
โทรเข้าหาผมเนี่ยสามสี่
เรียกเงินยี่สิบล้านผมตัดสายทิ้งเลย
มันเกิดจากเขาเองนี่แหละไปเป็นอลิไปมีปัญหากับน้องเสียโป้อะไรแบบเนี้ย
ตัวตัว อ่าเสียเสียโป้ ก็จบไป
ครับ ก็แล้วเรื่องนานแล้วนะเป็นปีแล้วนะ แล้วนับจากนั้นมันก็ปั่นให้ผู้ใหญ่เนี่ยมาทะเลาะกับเราเราหลายคนเราก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะผู้ใหญ่พวกนั้นเขาก็ไม่ไม่ อืม อ่าสิบ ค่ะ อืม ครับ
ภาพที่อยู่หน้าจอมุมซ้ายก็คือภาพของในตั้งนะคะ เสียโป้ทีนี้ไอ้ที่เกิดเหตุเมื่อคืนเนี่ยเอาละ
อย่างเวลาไปร้านนวดแผนโบราณหรือว่าไปอะไรไปข้างนอกไปที่ไหนก็แล้วแต่
โป้ต้องพกปืนติดตัวอย่างนี้ไปด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่มีครับไม่มีไม่มี

ผมไม่ผมจะผมไม่พก
ปืนติดตัวอยู่แล้วครับผมผมเป็นที่เป็นที่น่าล่อตาล่อใจของตำรวจอยู่แล้วผมไม่พกอยู่แล้วแล้วผมไม่มีอิทธิพลใดๆ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าเมื่อคืนนี้อย่าว่าแต่ยิงเลยคือปืนก็ยังไม่ได้พกไปใช่ไหมที่ร้านนวดสุรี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

เสียโป้เสียโป้ยังอยู่อยู่หรือเปล่าสัญญาณชัดไหมฮะ

ตกลงพรุ่งนี้เสียโป้ต้องไปพบตำรวจหรืออะไรยังไงไหมครับพรุ่งนี้
ก็ยังไม่มีหมายก็คือยังไม่มีหมายเรียกผมมาผมก็แล้วแต่เขาเขาโทรเขาไม่มีหมายเรียกมาผมก็ไปพบตามปกติ ค่ะ ครับ
ก็คือยืนยันว่าถ้าตำรวจเรียกไปคุยเมื่อไหร่คือเสียโป้พร้อมไป
ผมพร้อมให้ตรวจทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง
สุดท้ายมีอะไรอยากฝากบอกถึงทางฝั่งคู่กรณีไหมฮะ
ก็ผมไม่มีอะไรฝากบอกถึงเขาก็ผมอยากฝากบอกสังคมว่า
เพิ่งตัดสินจากคำพูดคนให้รอดูทุกอย่างว่าอะไรมันเป็นอะไร
ครับ เรื่องของเรื่องเหตุการณ์เนี้ยมันมันมันชุลมุนกันเนี่ยมันชุลมุนกันแล้วผมไม่ได้เปิดยิงเขาแน่นอน
ผมมั่นใจ ว่าผมไม่ได้เปิดจริงแล้วแน่นอน ครับผม ผมก็จะบอกฝากบอกพวกเขาว่าผมจะดำเนินคดีถึงที่สุดทุกอย่างทุกคดีไม่มีการคุยกันและเรื่องที่บอกว่าผมโทรไปให้สินบนอะไรบาทหนึ่งก็ไม่ได้จากผม แม้แต่ห้าสิบตังค์ก็ไม่ได้จากผม ค่ะ อืมค่ะ อืม ครับ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ เสียโป้อ่าครับ ขอบคุณนะครับถ้ามีอะไรจะชี้แจง
เราก็อยากให้คุณผู้ชมได้ข้อมูล
ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายคนเจ็บด้วยทั้งฝ่ายเสียโป้ที่ถูกกล่าวอ้างถึงด้วยนะคะ
เลยได้คุยกันล่าสุดสดเลยนะฮะ

เขาอยู่นั่นแหละตามภาพน่ะคือเขาล่ะ

กระสุนมาเป็นหกสิบนัดเขาก็หลบ เขาก็ไม่ได้ยิงตอบโต้แล้วปืนก็ไม่ได้พก

หลังจากเกิดเหตุน้องชายเขาก็ไปที่สอนอไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
แต่เขาไม่ได้เข้าไปในสถานีตำรวจเขายืนอยู่ข้างหน้าค่ะ
และตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านไม่ได้หนีไปต่างประเทศ

ใช่ค่ะทีนี้เรามาดูมุมของคนเจ็บเพิ่มเติมอีกหน่อยนะคะ
มีแฟนสาวของนายนัทพงศ์ที่เป็นหนึ่งในคนเจ็บอะค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะว่าทางฝั่งคนเจ็บเนี่ย
เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้
เหมือนหรือต่างจากที่เสียโป้คุยกับเราเมื่อสักครู่นี้บ้างนะคะ
ครับ แสดงว่ามีคนยิงสองคน ก็คือเสียโป้ และอีกคนหนึ่งเป็น ถูกต้องค่ะ ค่ะ อ่าคอควายค่ะ ค่ะ คอควาย เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงนะฮะ อ่าเขาอยู่
อยู่ฝั่งนั้นหมดแต่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวที่จะไปต่อยตี

คือคนเสียโป้เสียปุ๊กอะนั่นแหละคือคนที่จะต่อยเขาไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรเลย
คือในความขัดแย้งตั้งแต่แรกเลยเนี่ยคือไม่ได้เป็นความขัดแย้งกับเสียโป้โดยตรง
ถูกต้องค่ะไม่ใช่ความขัดแย้งของเสียโป้ ของน้อง ของเสียโป้ แต่เป็นในกลุ่มของเป็นในกลุ่มของเสียโป้ เรื่องกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะคะ แต่ไม่อันนี้หนูยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าข่าวก็หยิบ ตำรวจดึงมาเอาไปภาษีเจริญแต่พอบกน.
นี่ค่ะคือแฟนสาวของหนึ่งในคนเจ็บ
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าสองฝ่ายเนี้ย
ทะเลาะกันมานานแล้วเป็นความขัดแย้งเล็กน้อยสะสมสะสมมาเรื่อย
จนสุดท้ายเนี่ยมันมาเกิดเหตุในลักษณะดังกล่าวนี้แต่ทางฝั่งของคนเจ็บเขา
ก็ยังย้ำว่าคือเสียโป้เนี่ยเป็นคนเกาะเหตุเป็นคนยิงเขาอ้าง
แบบนี้นะคะครับคนนี้คือแฟนสาวของนายนัทพงศ
หรือว่าในโจมนะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเสียโป้เองนี่แหละ
รับปากว่าจะเป็นคนกลางเคลียร์ปัญหาให้ระหว่างคู่ขัดแย้งจะเคลียร์กัน
อยู่ดีเสียโป้ใช้ปืนยิงใส่แล้วก็เลยมีคนเจ็บ
แต่เสียโป้เขาก็เมื่อกี้ก็บอกกับเราก็เป็นอีกมุมนึงนะ
ใช่ค่ะก็ข้อมูลไม่ตรงกันทางฝ่ายคนเจ็บแล้วก็ทางฝ่ายของเสียโป้นะคะ
สุดท้ายก็ต้องให้ตำรวจตรวจสอบด้วยพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วค่ะ
ก็ถึงจะสรุปได้ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไงกันแน่นะคะ
ทุกผู้ชมครับเราได้ข้อมูลจากทางฝั่งของในตั้ง
ในตั้งอายุยี่สิบห้าที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้เสียโป้ก็พูดถึง
เพราะว่าเคยรู้จักอะไรเป็นคนที่เคยรู้จักมาเก่าในวงการอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะ
คือในตั้งเนี่ยบอกว่าต้นเรื่องทั้งหมดก็มาจากเขาเองนี่แหละ
คือตั้งเนี่ยเป็นคู่อริกับเสียบุ๊กซึ่งเป็นน้องชายเสียโป้
ซึ่งเขาเคยมีปากเสียงแล้วก็ทะเลาะบาดหมางกันมานาน
เมื่อคืนนี้ทางเสียบุ๊กเนี่ยนัดท้าต่อยกับตั้ง
ตั้งบอกว่านัดท้าต่อยแบบตัวต่อตัว ตอนแรกก็ไม่คิดจะเดินทางมาหรอก ค่ะ
เพราะว่า ร้านหรือว่าจุดที่นัดเจอเนี่ยคือร้านนวดสรีเนี่ยที่เสียบุ๊กนัดเนี่ย
เขาก็รู้ดีว่านี่คือถิ่นของเสียโป้พี่ชายเสียบุ๊ก
ก็ยังกังวลอยู่ว่าถ้ามาจะไม่ปลอดภัยจะถูกรุมทำร้าย
แต่ทางเสียบุ๊กก็ยืนยันว่าจะต่อยกันแบบตัวต่อตัวแน่ไม่ต้องกลัว
ไม่มีอะไรบานปลายส่วนพี่ชายเขาคือเสียโป้อะ
เดี๋ยวจะเป็นกรรมการตัดสินให้ ก็เลยเป็นภาพนี้อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ
จันหน้ากันสองฝ่ายแต่พอมาถึงปรากฏว่า
ตั้งบอกว่ากลุ่มเสียบุ๊กเนี่ยโอ้โห มีกันไม่ต่ำกว่าห้าสิบคน
ยืนรออยู่ด้านหน้าร้านนวดตอนนั้นเขาก็เริ่มกังวลแล้ว
ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าแล้วก็มีเสียโป้ยืนอยู่ในร้าน
แล้วก็เปิดกระจกบานเลื่อนชะโงกหน้าออกมา ก่อนจะกวักมือเรียกให้เขาเดินหา
เดินเข้ามาหาข้างในนะฮะแต่พอเขาเดินเข้าไปเนี่ย
ยังไม่ทันจะได้พูดจาหรือว่าต่อยกันตัวต่อตัวกับเสียบุ๊ก
น้องชายเสียโป้เลย เสียโป้เนี่ย คว้าปืนขึ้นมากระหน่ำยิงใส่กลุ่มของเขา
จนทำให้เพื่อนเขาสองคนเนี่ยถูกยิงบาดเจ็บ
มีปากเสียงนัดไปหาไปต่อยกับน้องเขาตัวตัวครับผมจะต่อยกับน้องเสียโป้ตัวตัว เสียบุ๊กครับ เขานัดให้ผมไปตรงนั้นนะครับ ต่อยกับบุ๊กอานนท์ครับหมั่นไส้กันอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องพระเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ตรงหน้าเลยครับ ครับ เสียบุ๊กใช่ไหมคะ เขาเป็นคนนัดเรา ไปต่อยกับใคร ตั้งอยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงหน้า
เห็นระยะที่คุณโบ้ปรากฏตัวไหม เห็นครับเห็นพี่โป้อยู่ปรากฏตัวอยู่ครับ
ประมาณกี่เมตรจ๊ะ ก็อยู่ตรงอยู่มีรูปอยู่ครับอยู่ตรงอยู่ตรงมุมหัวข้างบน
แต่พี่โป้อะเขาเป็นคนบอกให้ผมอะไปหา ครับ ตรงนั้น
ผมก็เลยไปตรงนั้นพี่โป้ยิงครับคนเห็นอะไรผมถือปืนครับ ยิงยิงเข้ามาเลยครับ เล็งไปทางไหนจ๊ะ
เราเห็นชัดเจนเลย ยิงเข้ามากี่นัดจ๊ะ หลายหลายนัดไปทั่วเลยผมก็วิ่งกันเราเอาชีวิตรอดกันหมดเลยครับ
ก่อนที่จะยิงพี่โป้พูดอะไรไหมจ๊ะ ไม่ได้พูดอะไรเลยเขายืนอยู่ข้างหลัง
เขาที่พูดมา ก่อนเขาชนชื่อคนชื่อเสื้อแดงอะเขาบอกว่า เขาบอกว่า
ใครถ่ายรูป กูยิงเขาบอก ใครถ่ายรูปนะ กูยิงนะใครถือกล้องกูยิงนะ แต่อยู่พวกผมไป
มีไหม มีกล้องวงจรปิดเห็นทุกอย่างไหม
เป็นว่าฟังทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ

เพราะว่าคดีนี้เนี่ยยังไงซะก็มีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัสสองคน
ใช่ค่ะก็ต้องรอความชัดเจนจากตำรวจนะคะ
เพราะว่าทั้งสองฝั่งยังให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันนะคะ